คำคืนนี้ดาวยังสวยยังส่องแสงประดับฟ้า
แต่คืนนี้ใจดวงลา กลับอ่อนไหวและมืดมน
จะเอาความเข้มแข็งมาจากไหน มาใช้ในการอดทน
เมื่อบางคน เขามาทิ้งไป
หากไม่รักไม่ทุ่มเท คงไม่เสียใจอย่างนี้
เกลียดความจริงทุกนาที ที่ชีวิตไม่เลือกใคร
ผ่านไปจากคืนนี้ก็อีกเช้า อีกเช้าที่ไร้ความหมาย
ถูกขังไว้ในโลกที่ว่างเปล่า
อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม
อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง
ลมตรงไหนเมื่อทุกเส้นทาง
มีแต่ความปวดร้าว
ดาวนั้นเป็นเหมือนฉันบ้างไหม
เจ็บแค่ไหนก็ไม่ลืมเขา
ช่วยตอบคำถามฉันได้ไหมดาว
ฉันต้องทำยังไง
หนักแค่ไหนใจก็รู้ ที่แบกรั
งไปอย่างนี้ ทำไมใจ ไร้ศักดิ์ศรี
ยังคิดถึงคนใจร้าย ได้แต่ฝากคำถามไว้กับดาว
จากนี้จะเป็นอย่างไรเหนื่อยเกินไป
อยากลืมทุกเรื่องราว
อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม
อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง
หลบตรงไหนเมื่อทุกเส้นทาง มีแต่ความปวดร้าว
ดาวนั้นเป็นเหมือนฉันบ้างไหม
เจ็บแค่ไหนก็ไม่ลืมเขา
ช่วยตอบคำถามฉันได้ไหมดาว
ฉันต้องทำยังไง
ขอบคุณค่ะ ดูจากลีลาแล้วนะ